กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการทั้งฉีดน้ำใช้แก๊สน้ำตาหลายรอบนะครับ
ตอนหัวค่ำก็ยิ่งตึงเครียดนะครับมีเสียงปืนดังนะครับ
จนมีผู้บาดเจ็บจากการชุมนุมครับ
เหตุการณ์เริ่มตึงเครียดมากขึ้นนะครับตั้งแต่ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาที
มีการฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมที่พยายามจะฝ่าเข้าไปบริเวณหน้ารัฐสภา
ขณะที่ผู้ชุมนุมนะครับใช้ลวดสลิงเนี่ยดึงรถเมย์นะครับที่นำมาจอดเป็นแนวกั้นไว้ได้หนึ่งคัน
ตำรวจประกาศแจ้งเตือนให้ผู้ชุมนุมถอยออกเป็นระยะระยะท่ามกลางควันของแก๊สน้ำตาที่ลอยฟุ้งอยู่ทั่วบริเวณ
ขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับพยายามลุกคืบเข้าไป
จนถึงแนวกั้นด่านสุดท้ายของเจ้าหน้าที่
ปักหลักอยู่ตรงกลางแยกเกียรติกาย

ผู้ชุมนุมสามารถฝ่าแนวกั้นของเจ้าหน้าที่
เข้าสู่ถนนด้านหน้ารัฐสภาได้

เจรจาขอเข้าไปทำกิจกรรมที่หน้ารัฐสภา
โดยนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วหรือว่าลูกเกด
รอเจรจากับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
แล้วก็ตะโกนบอกว่าห้านาทีไม่มาจะผลักดันเข้าไป
นาทีต่อมายังไม่มีการเจรจาครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ชุมนุมจึงขยับเข้าไปด้านหน้ารัฐสภาอีกห้าสิบเมตรนะครับ

จากนั้นท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานหนึ่งนะครับได้เข้ามาเจรจา
โดยจะให้ตำรวจถอยสิบเมตรเพื่อป้องกันการปะทะ
เพราะว่าชิดเผชิญหน้ากันแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ดี

ยังมีการปะทะกับเจ้าหน้าที่และถูกฉีดน้ำใส่
และมีการใช้แก๊สน้ำตาเป็นระยะครับ
เมื่อวานเนี่ยเหตุการณ์การชุมนุมเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะคะ
จากนั้นค่ะช่วงเวลาสักประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที

ที่จอดอยู่ตรงแยกเกียรติกายเกิดรั่ว
ก็เลยทำให้มวลชนต้องแยกย้ายกันออกมานะคะเกินห้าสิบเมตร
แล้วก็มีการประกาศบอกว่าห้ามสตาร์ทรถจักรยานยนต์
สูบบุหรี่ห้ามทำให้เกิดประกายไฟ
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตราย
และสุดท้ายค่ะกาดของกลุ่มราศดร
ก็เลยมีการตั้งกำแพงเพื่อไม่ให้มวลชนแล้วก็ประชาชน
เพื่อขอให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญ
เข้าไปจัดการกับแก๊สที่รั่วไหลออกมาจากรถเมคันดังกล่าว
กระทั่งเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที
ที่แยกเกียรติกายค่ะมีกลุ่มราศดร
แล้วก็กลุ่มสปสคนละกลุ่มกันนะคะ
อยู่บริเวณนี้เริ่มเปราะบางมากขึ้น
เพราะเกิดการปะทะกันขึ้นอีกระลอก
จากนั้นก็มีเสียงดังคล้ายปืนดังขึ้นกว่าสิบครั้ง
จนกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ยแตก หือออกมานะคะ เจ็บ เนี่ยออก มา
ของกลุ่มราศดรพยายามที่จะประกาศให้ฝ่ายของตัวเอง

สุดท้ายมีผู้ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ

บางคนก็ถูกนำไปใส่รถเข็นของรถพยาบาลออกมานะคะ
แล้วก็มีการบอกต่อกันบอกว่า

และกาดกลุ่มผู้ชุมนุมรีบเคลียร์พื้นที่
เพื่อขอทางให้รถพยาบาลเข้าไปรับคนที่ถูกยิง
นำตัวคนเจ็บออกมานำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
โดยหนึ่งในคนที่เจ็บ คนที่ถูกยิงชื่อว่านายมานะชาติดีสิริอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ถูกยิงเข้าที่บริเวณขาซ้ายเหนือหัวเข่า
กระสุนเนี่ยฝังในตัวคนเจ็บตอนนั้นยังรู้สึกดีนะคะ
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เพื่อเข้ารับการผ่าตัดช่วยเบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะคะ
หลังจากการปะทะสงบลงที่หน้าอาคารรัฐสภา นายอานนท์นำพาค่ะ
มีการประกาศเลยนะคะบอกว่าในวันพรุ่งนี้
ราศดรจะไม่มาปักหลักชุมนุมที่หน้าอาคารรัฐสภา
แต่จะไปชุมนุมใหญ่ที่แยกราชประสงค์ในเวลา สิบหกนาฬิกา
และประกาศให้ผู้ชุมนุมแยกย้ายกันกลับในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ก็คือสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วแน่นอนนะครับ
พอมีการกระทบกระทั่งเกิดขึ้นก็จะมีผู้บาดเจ็บ
ตามที่เห็นในภาพเลยต้องใส่เตียงผู้ป่วยฉุกเฉิน
ศูนย์เอราวันครับได้รายงานยอดของคนเจ็บว่า
มีผู้บาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรวมแล้วสี่สิบเอ็ดราย
แบ่งเป็นที่โรงพยาบาลวัชิระพยาบาล สามสิบเจ็ด ราย
โรงพยาบาลประมาธิบดีหนึ่งรายโรงพยาบาลพระรามเก้าสองราย

จำนวนนี้เบื้องต้นมีบาดแผลถูกยิงห้ามราย

คือนายมารชาติมีแผลเข้าที่ขาครับ
ลักษณะเป็นกระสุนถูกยิงเข้าไป ที่รายงานกันไป
แล้วก็ที่โรงพยาบาลประมาธิบดีหนึ่งรายครับมีแผลอยู่ที่ข้อมือครับ
โรงพยาบาลพระรามเก้าสองรายอันนี้มีแผลที่ขา
แล้วก็ที่โรงพยาบาลเพชรเวศหนึ่งรายอันนี้ที่ท้องเลยนะครับ
ด้านในแพทย์สุกิตอโถปกรณ์ครับที่ปรึกษา
ประธานสภาผู้แทนราชดรเดินทางไปที่โรงพยาบาลวัชิรพยาบาล
เยี่ยมอาการคนที่บาดเจ็บจากการชุมนุมที่เกิดขึ้นแล้วก็บอกว่า
ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ชุมนุมที่บาดเจ็บเพราะว่าถูกแก๊สน้ำตาทำให้มีอาการแสบตาเคืองตา
มีบางคนที่บาดเจ็บเพราะว่าถูกรวดหนามเกี่ยวเข้าไป ครับ
แต่ก็มีแขนหักศีรษะแตกคุณหมอเองก็รักษาแล้วก็ให้กลับบ้านไปได้แล้วด้วย
ส่วนคนที่บอกว่าถูกยิงหนึ่งรายนั้นอยู่ที่วัชิระพยาบาลนะครับ
อยู่ระหว่างการผ่าตัดแล้วก็ต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ไปฟังเสียงของท่านนายแพทย์สุกิจครับ
ตรงนี้ได้รับคำยืนยันจากหมอแล้วใช่ไหมครับว่าแผลที่เกิดขึ้นเป็นจากกระสุน
เป็นจากกระสุนครับได้รับการยืนยันครับ
ส่วนรายอื่นนะครับก็เจ็บส่วนมากก็จะจากแก๊สน้ำตา ซึ่ง ก็ไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะฮะ
มารับการรักษาแล้วก็กลับบ้านได้รับการล้างตาอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็มีบางรายที่รู้สึกจะมีแขนหักอยู่สักรายหนึ่งก็ได้ใส่เฝือกแล้วก็ให้กลับบ้านไปแล้วนะครับ
นอกนั้นก็มีศีรษะแตกอะไรบ้างเล็กน้อยนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่หน้าสภานะฮะคุณผู้ชมหลังที่ยุติการชุมนุมไปเนี่ย

ก็เลยต้องเก็บไว้ตรวจสอบนะเหนือสิ่งอื่นใดก็จะมีซากเรื่องของไอ้ห่วงยางเป็ดสีเหลืองๆนะฮะก็ โดนทิ้งเอาไว้ตามข้างทางที่หน้าสภาด้วยนะครับ ค่ะ